แคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคไทยรัฐกรุ๊ป
ร่วมกับทางปรายศนีย์ไทยเนี่ยให้ท่านทายผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
ว่าใครจะคว้าแชมป์แน่นอนว่านั่นคืออาเจนติน่า
ค่ะ แล้วเชื่อไหมฮะคุณเขียนมาสอน
มีผู้ที่ซื้อปรายศนียบัตรแล้วทายผลเข้ามาเนี่ย

ทั้งแบบฉบับแบบนี้ซื้อจากปรายศนีย์ไทย
นี่คือภาพในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือปรายศนียบัตรจากทั่วประเทศเนี่ย
ถูกส่งมาถึงไทยรัฐแล้วนะฮะ
ที่ถนนวิภาวดีกรุงเทพนะครับ

อย่างวันนี้รถของปรายศนีย์ไทยเนี่ยมาพร้อมกับรถขนส่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ไปรับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลมากว่า สามสิบห้า ล้านฉบับ
จากศูนย์คัดแยกปรายศนีย์หลัก๔

ส่งมาเก็บไว้ก่อนที่โกดังเจ็ดของไทยรัฐนะฮะ

ไทยรัฐกรุ๊ปได้ผนึกกำลังกับสื่อในเครือนะครับ
คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ไทยรัฐออนไลน์ด้วยจับมือกับบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
จัดกิจกรรมเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค

ทายผลว่าใครจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
เพื่อร่วมลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท
ตอนนี้รู้แล้วว่าใครได้แชมป์นั่นคืออาเจนติน่าค่ะ
คุณจูเนียผู้บริหารของไทยรัฐกรุ๊ปนะฮะ
นี่บรรดาผู้ประกาศข่าวของเรา

โอ้โหหนึ่งร้อยสิบสองล้านฉบับ

จะคัดแยกกันยังไงขั้นตอนจะเป็นแบบไหนยังไงบ้าง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะแต่ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะฮะ
ฟังเสียงของผู้บริหารก่อนนะครับ
แยกเอาเป็นถุงๆแล้วก็เพื่อจะส่งมอบให้กับไทยรัฐนะครับเริ่ม
เริ่มส่งมอบในวันแรกมันเมื่อวันที่ สิบแปด

ขนสิบแปดทยอยส่งไปให้ไทยรัฐเนี่ย
เราทยอยขนไปห้าอันดับแรกเนี่ย
ของโพสต์การ์ดเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ
แล้วก็ ปริมณฑลเนี่ยลำดับถัดไปนะครับ
น่าจะเป็นอีกครั้งที่ประสบความสำเร็จนะครับ
กับโครงการ ทายผลฟุตบอลโลกผ่านทางไปรษณียบัตรนะครับ
ซึ่งปีนี้ก็ได้ข่าวมาว่า มี ยอดรวม หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านฉบับนะครับ

ก็วันนี้ทางปรายศนีย์ไทยก็จะนำส่งปรายศนียบัตรทั้งหมดนะครับ

แล้วก็เราก็จะได้มีเริ่มการคัดแยกผู้ถูกต้อง

เดี๋ยวเราก็มาจับผู้โชคดีจากที่เราหลังจากเราคัดแยกครับ
ยินดีล่วงหน้ากับผู้โชคดีที่เรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่ว่าสำหรับคนที่ทายว่าเป็นอาเจนติน่าได้แชมป์

อ่าเพราะฉะนั้นขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้อยู่ที่โกดังของไทยรัฐเราแล้วนะครับ

ขั้นตอนนะครับการที่จะหาผู้โชคดีนะครับ
ท่านมั่นใจเรื่องความโปร่งใสได้เลยนะครับ
โดยเริ่มแรกนะครับจะมีนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราชในพระอุปถัมภ์
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดเนี่ย
คนจะมาคัดแยกก่อน
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า นี้นะฮะ
คือคัดแยกตรงนี้เนี่ยคัดแยกออกมาเฉพาะอาเจนตินา ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสองกว่าล้านฉบับ
อยากรู้เหมือนกันเนอะว่าคนไทยถูกเยอะแค่ไหนเนาะ
โอ้โหแต่ว่าเราจะคัดแยกให้เสร็จนะฮะยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดธันวาคม ค่ะ

จากนั้นนะครับระหว่างวันที่ สามถึงสี่ มกราคม หกหก
เจ้าหน้าที่จากปรายศนีย์ไทยเนี่ยสี่ร้อยคน
จะมาโปรยปรายศนียบัตร ที่ทายผลว่าเป็นอาร์เจนตินานะคุณเขียนมาสอน
สมมุติ สามสิบล้านฉบับ ก็จะโปรยอะเอาสามรอบเลย
ทั้งโปรยทั้งไม่รู้ใช้วิธียังไงเดี๋ยววันนั้นจะไปเอาภาพมาให้ดูกันนะฮะ
เพื่อให้ปรายศนียบัตรเนี่ยคละกันอย่างทั่วถึงทั่วประเทศเลย
แล้วจะแบ่งเป็นกองเท่ากันนะฮะ
เพื่อจะทำพิธีในการจับรางวัลกันต่อไป
คือถ้าเป็นกองเท่ากันสมมุติว่ามีสิบกอง
เขาก็คงจะต้องไปหาวิธีในการจับสลากว่าจะเอาจากกองไหน
รางวัลไหนกองไหนอะไรยังไงแล้วก็จับหาผู้โชคดีขึ้นมา

ปรายศนีย์ไทยจะแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์
แล้วก็อีเมลในทุกขั้นตอนนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะฮะ
มีขั้นตอนโปร่งใสแน่นอน
การประกาศผลรางวัลสำหรับผู้โชคดี
จะมีขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
แล้วจะประกาศผลผ่านทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐ ด้วยนะฮะอ่า